แต่คุณผู้ชมฮะมาติดตามข่าวอื่นกันบ้างนะครับ
เป็นอุบัติเหตุและทำให้นักดนตรี
ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งคันนี้เนี่ยนะฮะ
ขาติดอยู่ที่คอนโซล
ขณะที่ไฟลุกเจ้าหน้าที่พยายามที่จะไปช่วย
คนที่ติดอยู่ในรถเนี่ยนะครับช่วยไม่ทันฮะ ค่ะ
ดนตรีคนขับรถเก๋งรายนี้เสียชีวิต
โดนไฟเผาร่างทั้งเป็น
ดับต่อหน้าต่อตาคนที่จะเข้าไปช่วยเลยนะฮะ

นาทีที่ไฟโหมลุกไหม้รถเก๋งอย่างรุนแรง
แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นภาพที่น่ากลัวนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณบ้านแดนเมือง
ตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนะฮะ
บนถนนเชียงคำเทิงเชียงราย
หลังจากรถเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้านะครับ
จากการสอบถามนายธานินสุทธะ

ได้ยินเสียงดังโครมดังแบบสนั่นหวั่นไหวเลยนะฮะ
ตรงทางโค้งนี่แหละครับเขาเองก็รีบวิ่งไปดู
แล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมีเข้าเวรอยู่บริเวณนั้นพอดีนะครับ
ก็วิ่งมาจุดเกิดเหตุทันทีพบรถเก๋งสีขาว
สภาพรถชนกับเสาไฟฟ้าตกลงไปในทุ่งนา

ได้ยินเสียงของผู้ชายคนหนึ่งร้องตะโกนขอความช่วยเหลือสุดเสียงเลย
นายธานินซึ่งเป็นหัวหน้าช่างประจำศูนย์โคโปต้า
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ชาวบ้านอีก สองสาม คน
พยายามแล้วครับที่จะเข้าไปช่วยดึงร่างของผู้ชายออกมาจากรถ
แต่ปรากฏว่าขาทั้งสองข้างของผู้ประสบอุบัติเหตุเนี่ย
ถูกอัดก๊อปปี้อยู่กับคอนโซลหน้ารถ
ทีนี้ดึงเท่าไหร่ก็ดึงร่างออกมาไม่ได้นะครับ
ทีนี้ก็รีบประสานขอเครื่องตัดทางเพื่อเข้ามาช่วยเหลือ
จังหวะที่รอเครื่องตัดถ่างมาช่วยเหลือเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าเกิดประกายไฟลุกพลึบขึ้นที่ตัวรถเก๋ง
แล้วก็เปลวไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงรวดเร็ว
ดับเพลิงที่เพิ่งมาถึงฉีดสกัดเพลิงไม่ทันนะฮะ
แล้วก็คนขับที่ตอนแรกยังมีสติ
แล้วก็ส่งเสียงขอความช่วยเหลือ
ก็พยายามจะดึงขาตัวเองให้ออกมาจากรถให้ได้
แต่ไอ้การที่ขามันติดอยู่ที่คอนโซล ดึงออกมาไม่ได้
ท้ายที่สุดนะฮะถูกเผาทั้งเป็น
ไฟลุกท่วมทั้งคันเลยนะฮะ
ชาวบ้านกู้ภัยที่พยายามจะช่วยเหลือ
ได้ยินเสียงร้องหวยหวนอยู่นานกว่าห้านาที
ทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาชาวบ้านเลยนะฮะ
แล้วเขาบอกว่าพยายามนะที่จะไปช่วย
แต่มันเกิดเหตุสลดแบบนี้ซะก่อนนะครับ

ดึงมาแล้วสองคนแล้วมันมันดึงมามาได้

ตัวคนขับนั่นจะออกมาแล้วแล้วก็ ขามันติดคอนโซลนะครับคอนโซลอัดก็ปีลงไป ครับผม

ว่ากันดึงแล้วสองสองคนละดึงออกมาได้
โอยโอยห้ามกัน มากันออกมานี่
ที่มันก็ว่าขวามันระเบิดอย่างพบกับ
จะเป็นอะไรโอ้ช่วยยิ้มช่วยยิ้มหน่อยช่วยได้นะครับ
นี่แหละครับเป็นผู้ที่พบเห็นอุบัติเหตุเป็นคนแรกนะฮะ

ชาวบ้านบอกว่าขณะเกิดประกายไฟลุกขึ้นในตัวรถเก๋ง
แล้วก็ไฟมันเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น
ไฟมันลามเข้าไปจนถึงตัวคนขับแล้วก็ลุกลามทั้งตัวคน
ทำให้กู้ภัยเองเขาบอกว่าและชาวบ้านเองที่พยายามจะเข้าให้การช่วยเหลือ

ส่วนชายที่ติดในรถร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนที่เสียงจะสงบลง
และเจ้าหน้าที่สามารถดับเพลิงได้สำเร็จแล้วก็นำร่างผู้เสียชีวิตออกมานะครับ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายธนาวุฒิยามีหรือว่าเบนอายุ สามสิบสาม ปี
เป็นนักร้องนักดนตรีในพื้นที่แล้วก็ได้ยืมรถเก๋งของพ่อตาไปใช้
เนื่องจากรถของเขาเข้าอู่นะฮะซ่อมอยู่นะครับ
ก่อนเกิดเหตุได้ออกไปเล่นดนตรีในงานแต่งที่บ้านปล้องที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
และขับรถกลับมาเพื่อจะไปเล่นดนตรีต่อที่ร้านอาหารในตัวเมืองเชียงคำจังหวัดพยาว
แต่มาเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตซะก่อนนะครับ
เหลือระยะทางอีกเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรครึ่งเท่านั้น
ก็จะเห็นก็จะถึงร้านดนตรีที่สองที่เขาจะต้องมาทำหน้าที่แล้วนะฮะ
ขณะที่นางสาวนพิชยายามีภรรยาของผู้ตายก็เปิดเผยนะครับว่า
ผู้ตายเป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นคนขยันขันแข็งหนักก็เอาเบาก็สู้
เป็นนักร้องเสียงดีแล้วก็เล่นกีต้าแล้วก็เครื่องดนตรีอื่นได้อย่างคล่องแคล่ว
เจ้าภาพต้องจองตัวข้ามเดือนเลยนะ จองข้ามเดือนกว่าจะได้ตัวนะครับ
บางวันรับงานรับจ๊อปร้องเพลงเล่นดนตรีมากกว่า สามถึงสี่ งานด้วยกันนะฮะ
แล้วก็หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับภรรยาเองบอกว่าคงจะต้องเลี้ยงลูกน้อย
วัยขวบเศษให้ดีที่สุดแล้วก็ครอบครัวจะขอนำร่างของผู้ตายเนี่ย
ประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะครับ